มีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นที่สมุทรปราการ
ใช่ค่ะข่าวนี้เนี่ยนะคะคุณลุงคนนึงจะไปซื้อเบียร์
ปรากฏว่าเขามีการตั้งวงกินเบียร์กันอยู่
แล้วคงไปพูดจาไม่เข้าหูอะไรกันนั่นแหละ
กลายเป็นว่าทั้งสองฝ่ายเอาขวดเบียร์มาตี
ลุงนี่คืออ่วมน่วมเลือดท่วมเลยเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวดูสภาพนะว่าลุงเนี่ยเลือดท่วมหนักขนาดไหน
นี่คือเราต้องเบลอนะเพราะว่ามันเป็นเลือดหมดเลยค่ะ
แล้วก็หัวบวมโนปูดเป็นลูกมะกรูดแบบนี้
นายเสวกสินชัยนะคะอายุห้าสิบเจ็ดปีเนี่ยเป็นแผลแตกกลางหัวเลย

หลังหัวก็มีอีกแผลหนึ่งรวมทั้งหมดสามแผล
ซึ่งอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

เช็ดเลือดออกแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

เพราะว่ากลางดึกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ลุงเสวกบอกแบบนี้ลุงลงไปซื้อเบียร์

ด่ากันไปด่ากันมาจนมันมีการทำร้ายร่างกายกัน
แล้วแต่ละฝ่ายเนี่ยก็มีขวดเบียร์เป็นอาวุธทั้งคู่เลยค่ะ
ฝั่งลุงเสวกเนี่ยนะโดนขวดเบียร์ตีทั้งหมดสามที
ทีนี้ก็เลยขึ้นห้องพักจะไปเอามีดไง
เอามีดตามลงไปไปขู่คู่กรณี
แต่พอดีพอดีเจ้าหน้าที่มาเจอก่อนนะคะ
ลุงบอกเลยว่าโดนฝ่ายตรงข้ามมาทำร้ายร่างกายก่อน
แล้วดูสิรอยเลือดหยดเป็นทางแบบนี้เลยค่ะ
เมียไอ้ตาเสิร์ชมาด่าผม โอ้พวกมึงก็ตายหมดแหละแล้วผัวก็เดินมาน้องเขา แล้วคนทำอยู่ไหนตอนเนี้ย แล้วแล้วคนที่จะล้อเราไปที่ไหน ไม่รู้หายไหนหมดไม่รู้ เอาไปที่โทรบอกว่าอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวทำแผลก่อนทำแผลก่อน เขาอะไรเตียป๋า ขวดเบียร์
ผัวเมียตีเพราะอะไรครับ ก็เรื่องเนี่ยแหละเขาไม่พอใจผมเมีย
เมียเขามาด่าผมก็นึกว่าผมมาด่าเมียเขา
โอ้โหเนี่ยลุงเสวกบอก
คนที่มีเรื่องด้วยก็คือลุงเสิร์ช
ใช่ลุงเสิร์ชตาเสิร์ชนี่แหละค่ะ
ทีนี้จริงนะคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกตรงกันว่า
จริงแล้วฝั่งลุงเสวกเป็นคนไปหาเรื่องกลุ่มทางฝั่งตาเสิร์ชก่อน

เพราะว่าตอนที่ลุงเสวกเนี่ยมาถึงที่อพาร์ตเมนต์เนี่ยนะ

ตะโกนด่ากลุ่มของประเสริฐคู่กรณี
ตอนนั้นกลุ่มประเสริฐก็นั่งดื่มกินกันอยู่ในวงที่กินเบียร์กันอยู่
เหมือนกับแบบว่านั่งรวมกลุ่มกันในวันเวรกรรมอะไรกันเหรออะไรแบบ

เสวกไปด่าเขาอยู่ไปด่าเขาเฮ้ยนั่งรวมกันทำไม
นี่วันสำคัญอะไรวันเวรกรรมของมึงเหรอ
ฝั่งนายประเสริฐก็เลยไม่พอใจสิ
ใช่ค่ะแล้วเขามีการแบบรีบเดินขึ้นไปบนห้องด้วยไง
คือทางฝั่งลุงเสวกขึ้นไปบนห้อง

หลังจากนั้นเนี่ยแหละค่ะก็ปรีเข้าไปเอาขวดเบียร์ตีฝั่งตะเสิร์ช
จนหัวแตกแล้วก็ชุนละมุนชุนละเกกัน

ครับ อ่า
มีรถมาส่งตรงนี้ พวกผมนั่งกินอยู่นั้น เขาก็เฮ้ยมึงมีงานอะไรวะงานเวรกรรมเหรอเขาบอกอย่างนี้ คล้ายๆกับงานเวรกรรม
เขามาถึงก็คือพูดหาเรื่องก่อน เขาบอกใช่เขามาถึงก็เราก็ไม่ได้อะไรเรานั่งกินต่อแล้วประมาณสักสิบห้านาทีมั้งพี่ประมาณนะ
แล้วเขาก็ขึ้นไปข้างบนแล้วเขาก็ลงมาซื้อเบียร์พอซื้อเบียร์เสร็จเจ้าของร้านเปิดให้เสร็จปุ๊บเขาออกมาก็เขาก็ตีเลย
ตีฝั่งเราก่อน ครับ ถามนี่ก็ได้เจ้าของเจ้าของตึกเขาอันนี้
คือพยานสองสามคนเขาบอกว่าลุงเสวกไปตีฝั่งของตาประเสริฐก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ตำรวจที่สพบังพลีก็บอกเอางี้ คือลุงเสวกรักษาแผลให้หายก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวไปพบตำรวจไปลงบันทึกประจำวันแล้วฝั่งตาเสิร์ชเนี่ยเดี๋ยวจะเรียกทั้งตาเสิร์ชเรียกพยานเนี่ยมาสอบปากคำ
เราก็เลยตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าทางตำรวจเนี่ยนะคะเขาเพิ่งประชุมทีมสืบสวนเสร็จ
ตอนสักประมาณเข้ารายการแล้วอะสิบเอ็ดโมงกว่าค่ะเราก็เลยคุยกับผู้กำกับนะคะ
ทางพันธุ์ตำรวจเอกวิโรธตัดโสผู้กำกับที่สพบางพลี
ผู้กำกับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะมันมีความคืบหน้าเบื้องต้นสองฝั่งเลยนะ
ทั้งเสวกทั้งประเสริฐแจ้งความดำเนินคดีซึ่งกันและกัน
แล้วก็มีการมาแจ้งความฝั่งฝั่ง คือแต่ละฝั่งต่างแจ้งความกัน
ใช่ค่ะคือนายประเสริฐไปแจ้งความก่อน
ทางฝั่งของนายเสวกเอาขวดเบียร์มาตีเขา
ไปแจ้งความสักประมาณห้าทุ่ม
แล้วหลังจากนั้นหลังจากนั้นทางเสวกก็มาตอนตีหนึ่ง
มาแจ้งความเหมือนกันเพราะว่าทางลุงเสวกไปตรวจร่างกายแล้ว
ก็เลยมาดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายเหมือนกันเลย
ต่างฝั่งต่างเอาเบียร์ขวดเบียร์ตีกัน
ใช่ค่ะ เออตำรวจก็เลยตอนนี้แจ้งข้อเก่าหาทั้งคู่ บาดเจ็บทั้งคู่ฮะ
ทำร้ายร่างกายกันจนได้รับบาดเจ็บทีนี้ต้องแยกออกเป็นสองคดีนะ
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายเขาดำเนินคดีซึ่งกันและกันทั้งคู่
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ก็ไม่มีใครยอมใครกันเลยตั้งแต่ทำร้ายร่างกาย

ข้อหาสำคัญคือสมัครใจทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันนะ
ทั้งคู่สมัครใจทะเลาะกันนะฮะ
คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุนี้เป็นเหตุใหญ่เหมือนกันนะครับ
แค่ไปซื้อน้ำแข็งแล้วไปถามเขาว่า
ซื้อน้ำแข็งสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทอะไรได้ไหม
ปรากฏว่าไปขัดหูกับคนที่นั่งกินเหล้าอยู่หน้าร้านน้ำแข็ง
จนถูกไล่ตามกันมาและมีเรื่องกันจนยิงกันตายคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
มีทั้งคนตายมีทั้งคนเจ็บ
คนตายถูกยิงเข้าเบ้าตาเลยนะฮะ
ส่วนคนเจ็บเนี่ยถูกยิงเฉียดหัวเนี่ยนะฮะ

อันนี้สมุทรปราการแต่ดุกว่านะคุณ
อันนี้ดุกว่าฮะเพราะว่ายิงกันจนตายนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านสมาพร
ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บ
คนเจ็บมีสองคนคือนายจิตติพันธ์รัตนอนันต์นะฮะ
มีบาดแผลจากการโดนด้ามปืนตบจนศีรษะแตก
แล้วก็มีนายชัยวัดนุษย์พลอยถูกยิงเข้าที่เบ้าตาขวา
นอนหายใจรวยรินจมกองเลือด
นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนนะฮะ
ก็คือนายสุภกรด่านรักษาสุขโชธ
ถูกยิงกลางหลังทะลุท้องนะครับ
เพื่อนพาซ้อนท้ายจักรยานยนต์ไปส่งโรงพยาบาลบางพลี
โดยอ้างกับเจ้าหน้าที่ว่าชายคนนี้คือนายสุภกรเนี่ย

โดยในที่เกิดเหตุพบอาวุธปืนออโตเมติกขนาดเก้ามม.

พระกริ่งหนึ่งองค์ตกอยู่ที่พื้น
ห่างออกไปเล็กน้อยนะฮะตรงหน้าร้านขายของชำ
พบรถจักรยานยนต์ของนายจิติพันธ์
มีร่องรอยที่กระสุนยิงเข้าที่เบาะ
แล้วก็ที่ยางหลังจนเสียหายนะครับ
นายจิติพันธ์เนี่ยซึ่งเป็นคนที่ถูกด้ามปืนเนี่ย
ตบศีรษะจนศีรษะแตกนะฮะให้การ
ให้การในลักษณะที่ยังมีอาการเมาสุราอยู่
บอกว่ามาซื้อน้ำแข็งที่ร้านขายของชำ

แต่ทีนี้มันขาดน้ำแข็งก็ต้องมาซื้อครับ
พอมาถึงร้านถูกวัยรุ่นถามด้วยท่าทางยียวน
จนเกิดการโต้เถียงกันนะครับ
เพราะว่าตัวนายจิติพันธ์จริงอาจจะไปซื้อน้ำแข็ง
เขาถามว่าซื้อน้ำแข็งขายกี่บาท
บาทได้ไหมเอ๊ะหรือว่าไม่พอ ยี่สิบ บาทดีกว่า แล้วก็ดันให้กลุ่มวัยรุ่นเขาช่วยคิดเออให้กลุ่มวัยรุ่นช่วยคิดเนี่ยต้องกินเท่านี้เท่านี้เอ๊ะหรือ สามสิบ บาทดี ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นก็คิดว่านายกิติพันธ์แล้วก็เพื่อนเนี่ยไปยียวนกวนเขา
กลุ่มวัยรุ่นนะฮะก็เลยโมโหแล้วก็โตเถียงกันฮะ

ขี่จักรยานยนต์ออกมาพร้อมกับน้ำแข็งแล้ว
ก็จะกลับที่พักไปกินเหล้าต่อนะฮะ
กลุ่มวัยรุ่นที่ร้านน้ำแข็งตามมาหาเรื่องที่บ้าน

ออกไปเคลียร์กันที่ร้านน้ำแข็งฮะจนเกิดการชกต่อยกัน
และสุดท้ายมีการยิงปืนใส่กัน

หลังเกิดเหตุนะฮะผู้ก่อเหตุได้หลบหนีไปนะครับ
ทีมข่าววันนี้ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ก็พบคราบเลือดในที่เกิดเหตุอยู่
โดยนางแต่งระคังที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ

บอกว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนสี่นัด

หนึ่งในนั้นก็คือนายชัยวัดนุษย์พลอย
โอ้โหคนคนนี้ถูกยิงเข้าที่เบ้าตาขวาเลยคุณ
นอนหายใจรวยรินจมกองเลือดเลย
โดยนางแต่งบอกว่าเธอก็รู้จักนะ

ซึ่งปกติไม่ค่อยกลับมาอยู่ที่นี่หรอก
นายชัยวัดจะไปอยู่ที่ไร่ที่จังหวัดกาญจนบุรี

พอมาทีก็โดนยิงเบ้าตาทะลุเลยนะฮะ
ได้ยินเสียงสี่นัดดังปั้ง
ปั้งปั้ง ต้องออกมาดูไหม
มายืนดูตรงนี้แต่ไม่กล้าไปตรงโน้นกลัว

ก็เห็นแต่แบบคนวิ่งหนีแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้หน้าไม่รู้ใครเป็นใคร
เห็นตะวัดนอนอยู่กลางถนนนึกว่าเสื้อ
คนวิ่งหนีทำไมมันเสื้อมันหล่น
มันไม่เอาเสื้อเขาใส่เสื้อขาวใช่ไหม
แล้วสักพักก็เห็นมือเห็นอ้าวคนนี่นะไม่ใช่เสื้อ
ก็เลยไปดูใกล้ใกล้ก็ไม่รู้นิสัยเขาดีอะ
เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้สูงสิงกันแค่รู้จักกันเฉย

ซึ่งภูมิกับการสพบางพลีพันธ์ตำรวจเอกวิโรธตัดโส
โอ้โห เมื่อกี้ก็คดีตีขวดเบียร์กันแล้วใช่ไหม คราวนี้ต้องมายุ่งกับคดีใหญ่คดีนี้อีกนะครับ ก็เปิดเผยบอกว่าพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมพ ใช่
หลักฐานเพื่อออกหมายจับส่วนผู้บาดเจ็บที่ถูกยิงทะลุเบ้าตาเนี่ยก็คือนายชัยวัฒน์เนี่ยล่าสุดนะคุณเสียชีวิตแล้ว
หลังจากที่เมื่อคืนบาดเจ็บสาหัสเสียชีวิตแล้วนะครับ
ส่วนนายสุภกรที่ถูกยิงหลังทะลุท้อง
แล้วก็บอกว่าเป็นคนที่โดนลูกหลงเนี่ยนะฮะ
จากการสืบสวนทราบว่านายสุภกรสรุปแล้วนะคือคู่กรณี
คือฝั่งคู่กรณีที่ถูกนายชัยวัดยิงสวนไป
และนายสุภกรก็ถูกยิงเข้าที่หลังทะลุท้อง
อาการสาหัสยังไม่สามารถสอบปากคำได้
ส่วนผู้ก่อเหตุที่ยังหลบหนีมีสองคน
ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวนะครับ
เพราะว่าไม่รู้กระสุนจากปืนของใครกันแน่นะ
ระหว่างของนายสุภกรหรือว่าผู้ก่อเหตุที่หลบหนีอีกสองคนเนี่ย
เป็นปืนที่ทำให้นายชัยวัดเสียชีวิตนะฮะ